สวัสดีครับ เรื่องรอบขอบสนามนะครับ สวัสดีครับ
ข่าวแรกของทุกวันในช่วงนี้ยิ่งเข้มข้นเข้าไปทุกขณะกับความพร้อมของทีมชาติไทย
พร้อมแค่ไหนเนี่ยเราไม่ได้ไปที่นั่นเราไม่รู้

เขาก็บอกว่าการซ้อมมันเข้มข้นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
ก็มีการเปลี่ยนระบบในการซ้อมใหม่ด้วยรวมไปถึงมีการจับคู่เซ็นเตอร์
คนที่ไม่ค่อยได้คู่กันเอามาลองคู่กันดูเผื่อในสถานการณ์ที่ฉุกเฉินที่อาจจะต้องใช้
มีข่าวว่ากองกลางอาจจะไม่ใช่ปกเก้ากับทาง ชะปุยที่คู่กันตรงกลาง
อาจจะเอาชนะทิพย์ลงมาเลยนะครับไม่แน่เหมือนกันก็มีการลองกันหลายสิ่งหลายอย่างเขาบอกว่าอาจจะไม่ให้เมสซี่เจอยู่ในสิบเอ็ดตัวแรกด้วยเนื่องจากว่าอยากให้
คนนั้นเหมือนกับว่าพอเวลาเปลี่ยนเปลี่ยนลงไปในเกมแล้วเนี่ยดูแล้วเชฟของบอลมันไม่ได้เสียไป
แต่ซ้อมแบบนี้ก็เพื่อให้พร้อมที่สุดนะครับในเกมที่จะเจอกับสหรัฐอารับเอมิเรตในวันที่ หก ตุลาคม
ติดตามความพร้อมของพวกเขาจากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อนะครับ
คุณผู้ชมครับนับจากวันนี้เหลือการฝึกซ้อมอีกเพียงสองครั้งเท่านั้นนะครับ
สำหรับทัพช้างศึกครับที่จะลงเจอกับซาอุดีอาราเบีย
ซึ่งโคซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนั้นก็เน้นแทคติกทุกรูปแบบในการต่อกรกับคู่แข่ง
นักเตะในขณะนี้สมบูรณ์พร้อมและไม่มีใครบาดเจ็บครับ
ช้างศึกทีมชาติไทยยังคงปักหลักฝึกซ้อมต่อเนื่อง
กับสหรัฐอารับเอมิเรสในวันที่ หก ตุลาคมนี้
การฝึกซ้อมเน้นเกมรับเป็นพิเศษ โดยเริ่มฝึกซ้อมเบาลงเนื่องจากใกล้โปรแกรมแข่งขัน
ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเฮดโค้ชทีมชาติไทยได้เปิดเผยถึงกรณีที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
มีแฟนฟุตบอลเข้าชมเกมการแข่งขันมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสนามโมฮัมเหม็ดบินซาเยสสเตเดียม
ถึง สี่หมื่นเก้าร้อยแปดสิบแปด คน ในนัดที่พบกับออสเตรเลียเมื่อเกมนัดที่ผ่านมา
ประเด็นนี้ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองยอมรับว่าการมาเล่นเป็นทีมเยือนนั้น
ถือว่าเป็นงานหนักของทีมชาติไทยอยู่แล้ว
แต่เนื่องจากนักเตะได้ผ่านประสบการณ์กับการแข่งขันในระดับเช่นนี้มามาก
ไม่น่าจะเป็นปัญหาแต่อย่างใดและกำชับให้นักเตะเล่นตามเกมของตนเอง
ก็แน่นอนนะมีโฮมเวย์นะครับเจ้าบ้านก็ต้องได้เปรียบแน่นอนนะครับในเรื่องเสียงเชียร์แต่พี่โก้เชื่อว่าเด็กทุกคนเนี่ยผ่านเกมนานาชาติเกมใหญ่ๆมาเยอะแล้วนะคนดูแสนคนก็เราก็ผ่านมาแล้วนะครับที่มาเลเซียนะครับ คนดู ที่ราชมังคลานะครับก็สี่ห้าหมื่นคนเหมือนกันนะครับก็คิดว่าไอ้ตรงนี้ก็ก็อาจจะไม่มีผล
ขณะนี้กระแสตอบรับไม่ดีนัก และคาดว่าในวันแข่งขันจะมีแจกตามจำนวนที่เหลืออยู่
ตุลาคมนี้นะครับเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับก็ส่งใจเชียร์ทัพนักเตะทีมชาติไทยนะครับให้เก็บคะแนนแรกเหนือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ให้ได้ครับ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากกรุงอาบูดาบีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับ